อันนี้ไม่มีดราม่านะมีแต่ความซึ้งค่ะ

ลูกสาวเขาคุณหญิงรัฐาเป็นฝั่งเป็นฝาไป

ใจเนาะลูกสาวคนเดียวด้วย
แม่น้อยเนี่ยเล่าให้เราฟังนะคะ
ถึงวินาทีที่ได้เห็นลูกสาวเป็นฝั่งเป็นฝา
บอกว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขอย่างที่สุดเลยค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาลูกสาวเป็นแก้วตาดวงใจ

ไม่เคยทำให้เสียใจเลยสักครั้ง
พอถึงวันหนึ่งนะที่ลูกมีชีวิตคู่กับคนที่ดี
ก็ทราบซึ้งใจจนน้ำตาเนี่ยมันไหลออกมาเองค่ะ
ตอนนี้ก็รอลุ้นนะเพราะว่าแม่น้อยเนี่ย
อยากจะอุ้มหลานเต็มทนแล้วคุณผู้ชมค่ะ

แม่มันก็สวย อยากมีหลานสักคนหนึ่งหญิงเองก็ฝากไข่แล้ว สามารถมีได้ เป็นความสุขที่ปลื้มปิติที่สุดเลย หญิงเป็นเด็กดี ไม่เคยให้แม่ต้องช้ำใจ ไม่เคยพูดให้แม่เสียใจ ไม่เคยที่จะอะไรอะ ขอแม่ทุกระยะ
แม่ตลอดเวลายังเรือนหอยังไม่เสร็จเขาก็แบบยังยังห่างแม่ไม่ได้ก็เลยแบบก็มีความรู้สึกว่า เขามาพูดคำเดียวบอกแม่ แม่ดีใจไหม แม่ดีใจมาก ปลื้มใจเนาะ สุดยอดเลยเธอ
สำหรับแม่นี่ลูกผู้หญิงคนเดียวเลยลูก
แล้วมันบ่ยุ่งบ่เกี่ยวกับผู้ใดเลยเฮ็ดเฮ็ดแต่งานเฮ็ดแต่งานหาเงินให้แม่อย่างเดียวเลย
โอ้เห็นแบบนี้แล้วก็ซึ้งใจ ลูกผู้หญิงคนเดียวทำแต่งานหาเงินให้แม่
พอเจอแบบนี้ก็ซึ้งใจเนาะเป็นเรื่องราวดี เขาอยู่ด้วยกันสองคนไง
คุณขวัญคุณร้องไห้ เกือบเกือบเอาคุณไหนเจอแม่น้อยแล้วนะคะ
ต้องถามถึงผลกระทบสักหน่อยจากสถานการณ์โควิดค่ะเพราะว่าแม่น้อยเนี่ยก็มีร้านอาหารนะ
ชื่อว่าร้านส้มตำครัวโพงามอยู่แถวบางนาค่ะแม่น้อยเนี่ยบอกโอ้โหก็โดนเหมือนทุกคนนั่นแหละ
มันก็ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยคุณจากรายได้วันเป็นหมื่นนะ
เหลือแค่แปดร้อยกับพันนึงอะโถแม่น้อยค่ะแต่ก็ยังกัดฟันอดทนนะ
เพราะว่าอย่างน้อยค่ะเปิดร้านลูกน้องเนี่ยก็ยังได้กินข้าวทุกมื้อโอ้โหกราบใจ
แถมลูกน้องนะยังขอลดเงินเดือนตัวเองลงด้วย น้องก็น่ารัก
โอ้ยลูกน้องน่ารักมากมีลูกน้องดีมากๆเลยค่ะเพราะอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระของแม่น้อยนั่นเองนะคะ
นั้นยังความอดทนเท่านั้นอย่าไปโทษอะไรทั้งสิ้น เนี่ยคุณผู้ชมค่ะนอกจากเดินหน้าสู้เปิดร้านส้มตำแล้วนะ
แม่น้อยก็ยังไม่หยุดเท่านี้นะทำน้ำปลาร้าด้วยนี่ปลาร้าน้อยโพงามค่ะ
ก็ทำออกมาขายนะพาสเจอร์ไรส์อย่างดีคุณผู้ชม ตอนนี้วางขายแล้ว หกสิบเอ็ด ทั่วกรุงเทพเลย
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีของแม่ลูกนะคะที่ให้มารับทราบกันในวันนี้แล้วกันเนาะ